นี่คือเดิมพัน แห่งศักดิ์ศรี
นี่คือสนามแห่งเกียรติยศ
ถึงเวลาแล้วที่พวกเรา
จะทลายกรอบแห่งคำว่าผู้ชนะ